คุณผู้ชมครับผมพาไปที่ชายหาดชายทะเลจังหวัดจันทบุรีกันหน่อยนะฮะ
ช่วงปลายฝนต้นหนาวจะมีปรากฏการณ์แมงกระพรุนเข้ามารวมตัวกันอยู่ที่ริมชายหาดตรงน้ำตื้นแบบนี้
แต่อย่าไปลงไปหามันนะย้ำแบบนี้ไม่ใช่ว่ามันสวยดีลงไปจับมันไม่ได้
แมงกระพุนเนี่ยเป็นแมงกระพรุนถ้วยมันมีพิษนะครับลอยเต็มเลยนะฮะ
งกระพรุนถ้วยจำนวนมากครับไปลอยเกยตื้นอยู่ที่บริเวณริมทะเล
พื้นที่หมู่หกตำบลบางกระชัยอำเภอแหลมสิงห์จังหวัดจันทบุรีนะฮะ
จากเมื่อสี่ปีก่อนเนี่ยเคยมีแมงกระพรุนถ้วยหลากสีจำนวนมาก
นับล้านล้านตัวนะฮะลอยตามกระแสน้ำมาในพื้นที่ของชายหาดบ้านเจ้าหลาว
นะฮะตำบลครองขุดอำเภอท่าใหม่แล้วก็บ้านอ่าวหมูอำเภอแหลมสิงห์
แล้วก็ไม่เคยมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นมาก่อนนะฮะแล้วก็เกิดขึ้นในปีนี้
สำหรับแมงกระพรุนถ้วยเหล่านี้นะฮะถ้าเกิดว่าสภาพอากาศไม่แปรปรวน
ทุกช่วงปลายฝนต้นหนาวเนี่ยนะของทุกปีเนี่ย
แมงกระพรุนนับล้านตัวเนี่ยจะลอยเข้ามาใกล้กับชายหาดนะฮะ
แล้วในเวลาต่อมานะฮะเมื่อน้ำทะเลลดระดับลงไป
แมงกระพรุนจำนวนไม่น้อยก็จะลอยกลับเข้าไปสู่ทะเลนะฮะ
แต่ว่าลอยกลับไปไม่ได้นะมันก็จะตายเกลื่อนชายหาดนะฮะ
เป็นระยะทางยาวนับเป็นกิโลเลยในปีนี้ธรรมชาติทางท้องทะเล
โดยเฉพาะพวกแพลงต้อนลูกปลาลูกกุ้งอุดมสมบูรณ์
แมงกระพรุนก็เลยเข้ามาหากินใกล้กับชายฝั่งนะเป็นเขตน้ำตื้นอืม
มันก็มาเนี่ยปุ๊บปุ๊บปุ๊บเนี่ยน่ารักดีเหมือนกัน เออนะฮะ ใช่
แต่ว่าเดี๋ยวน้องเยาวชนเห็นคุณผู้ชมเห็นเฮ้ยมันน่ารัก
อยากจะลงไปจับมันถ่ายภาพมันได้ไหมไม่ได้ครับนะฮะ
เพราะว่าแม้มันจะน้ำใสสวยก็ตามแต่คุณไม่ควรลงไปเล่น
เพราะว่าแมงกระพรุนถ้วยเนี่ยเป็นแมงกระพรุนที่มีเข็มพิษในตัวของมัน
พิษอาจจะไม่ทำให้คุณถึงขั้นกับเสียชีวิต
แต่คุณอาจจะหมดสติเป็นลมไปเลยก็ได้ นะฮะ ค่ะ
แล้วแมงกระพรุนที่มันจะปนกับแมงกระพรุนถ้วยมันคือแมงกระพรุนไฟ
อ่า ตัวมันจะสีน้ำตาลน้ำตาลอันนี้ถ้าถูกไปนะโอ้โห
ปวดแสบปวดร้อนแน่นอนคุณผู้ชม แผลเป็นตลอดชีวิตนะ
มันจะคันผู้พองขึ้นมาเนี่ยพิษมันร้ายแรงมากเลย
ถึงขั้นกับหมดสติได้บางคนแพ้ถึงได้หนักมากเลยก็ได้นะฮะ
อย่าไปจับมาแล้วกันอันนี้เป็นปรากฏการณ์ธรรมชาตินะครับ